เพื่อนบ้านที่ละเหี่ยใจเหลือเกินค่ะมีสาวคนหนึ่งเขาเจอเพื่อนบ้านที่แบบชอบปลูกต้นไม้
ต้นไม้สูงเลยนะคะแล้วก็กิ่งก้านเนี่ยเหมือนกับล้ำมาที่รั้วบ้านของเธอ
แล้วจู่ไอ้ตัวใบไม้ที่เวลาเหี่ยวเวลาแห้งเนี่ยก็ร่วงใส่บ้านของเธอนานสามปี
บางทีมีทั้งงูตะขาบอุ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
สุดท้ายเธอแก้เผ็ดยังไงลองดูค่ะ วันนี้มาเก็บใบไม้อีกแล้ว

เป็นภาระให้เพื่อนบ้านสุดสุดเมื่อสาวคนนึงเขาตัดพอ
แล้วก็ระเหี่ยใจกับเพื่อนบ้านที่ปลูกต้นไม้สูงแบบนี้
แล้วในแต่ละวันโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนมีลมอะนะคะ
ใบไม้ที่แบบเป็นสีน้ำตาลเปลี่ยนสีแห้งเหี่ยวแบบนี้ก็ปลิวลงมาทับบ้านของเธอ
แบบปลิวลงมาในรั้วบ้านของเธอเต็มไปหมดเลย
แล้วไม่ได้มีแค่ใบไม้นะบางวันนี้แถมงูตะขาบแมลงป่องเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
สุดท้ายเธอแก้เผ็ดแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ตักเอาใบไม้เศษใบไม้ทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็โยนทิ้งข้ามฝั่งไปตัวฝั่งเพื่อนบ้านที่เป็นคนปลูกต้นไม้นั่นแหละ
เพราะว่าเธออดทนรนไม่ไหวแล้วว่า
คือแบบเหมือนสามปีแล้วที่ต้องทนอยู่แบบนี้มานาน
ทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุราธานี

นางสาวพิมรดานะคะเธอบอกว่าซื้อบ้านมาสามปี
ที่ผ่านมาเนี่ยเธอเป็นคนจ่ายเงินเองหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลความสะอาดหรือว่าดูแลเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง
หรืออะไรต่างเพื่อที่จะดูแลในพื้นที่บ้านของตัวเอง
แต่สุดท้ายก็เหมือนได้รับความเดือดร้อนผลกระทบต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะใบไม้สัตว์มีพิษต่างๆที่แบบเข้ามาในบ้านของเธอ
จากความสุรุยสุรายหรือว่าความมักง่าย
ความไม่ใส่ใจในการดูแลต้นไม้ของเพื่อนบ้าน
ทำให้เธอรู้สึกแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ
ก็เลยแก้เผ็ดด้วยการเอาเศษใบไม้เนี่ยข้ามกำแพงกลับไป
ส่วนทางด้านของเจ้าของต้นไม้ผู้สื่อข่าวก็ได้พูดคุยนะคะ

ทางฝั่งของเจ้าของบ้านที่ปลูกต้นไม้เนี่ยเจอแค่ลูกสาว
ลูกสาวบ้านนี้เขาก็ได้มีการเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวคู่กรณีหรือว่านางสาวพิมริดาคนที่เดือดร้อนเนี่ย
มีแค่การทักไลน์มาหา
ทักไลน์มาเล่าให้ฟังว่าใบไม้หล่นใส่
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็พยายามที่จะรับผิดชอบดูแลแล้วแหละ

เพราะว่าปรับปรุงบ้านเพื่อจะขายด้วยหรืออะไรแบบนี้
ก็เลยพยายามที่จะหาแนวทางแก้อยู่แต่ก็ยังดำเนินการไม่เสร็จนะคะ
ซึ่งเธอก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย
ไม่น่าจะเอาเรื่องเอาคลิปมาร้องเรียนผ่านสื่อหรืออะไรแบบนี้เลย

เพราะว่าหัวอกคนเดือดร้อนเนี่ยเขาก็ต้องทนอยู่กับใบไม้เนี่ยสามปีแล้วนะ
ส่วนคนที่ปลูกเองตอนนี้ต้องเร่งแล้วนะคะ
เร่งแก้ไขอาจจะต้องมีการตัดหรือว่าดำเนินการอย่างเร่งด่วนด้วยแล้วกันค่ะ